คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นหนึ่งในประเด็นของผู้กำกับโจ้
สั่งสอบที่มารถหรูยี่สิบเก้าคันของภูมิกับโจ้
รวมแล้วเนี่ยกว่าสองร้อยล้านบาทนะฮะ
แล้วยังพบอีกว่าภูมิกับโจ้เนี่ยเป็นเจ้าของสำนวนจับรถหรู
นะครับ สามร้อยหกสิบแปด คันซึ่ง กฎหมายนะฮะ ให้ส่วนแบ่ง
จากการเข้าตรวจสอบของตำรวจชุดจับกลุ่มที่บ้านหลังนี้นะครับ
ที่บางชันเนี่ยนะครับเมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็พบว่าภูมิกับโจ้ครอบครองรถหรูยี่สิบเก้าคันหนึ่งในนั้น
ราคาเริ่มต้น สี่สิบเจ็ด ล้านบาท สี่สิบแปด ล้านบาทประมาณนี้นะฮะ

แล้วขอโทษนะครับคันสีเหลืองแบบนี้ทั้งโลกมีแค่ร้อยคัน
แล้วก็ภูมิกับโจ้เนี่ยเป็นคนไทยคนแรก้ ที่เป็นเจ้าของ โอนี่

Edition ใช่แล้วรถห้าสิบปีเขาด้วยนะฮะ
ขณะที่กรมศุลกากรครับตรวจสอบพบว่าภูมิกับโจ้
เป็นเจ้าของสำนวนคดีนำส่งรถหรูให้กรมศุลกากร

คุณผู้ชมค่อยฟังตั้งแต่ท่อนนี้ไปนะนะฮะ
สมัยที่เขาทำงานปรับปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้
จำนวนสามร้อยหกสิบแปดคันมูลค่ารวมกว่าสี่ร้อยล้านบาท
มีการขายท่อตลาดไปแล้ว สามร้อยหกสิบสาม คัน
แล้วก็ยังขายไม่ออกอีกห้าคัน

เพราะว่าจากไปนี้เป็นข้อมูล
หรือเป็นการประเมินเหตุการณ์ว่าถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง

จริงหรือเปล่าที่ผู้กำกับโจ้จะเลือกรถหรูจากประเทศเพื่อนบ้าน

ลงทุนซื้อลักลอบเข้าไทยมานะทำทีว่าจับรถได้
โดยไม่มีคนเกี่ยวข้องเป็นรถต้องสงสัยนำเข้าผิดกฎหมาย

พอคดีเสร็จเนี่ยเขาเอามาขายท่อตลาด
เอามาขายท่อตลาดแต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว
กรมการขนส่งทางบกเขาจัดการเรียบร้อยไม่มีและการขายท่อตลาด

สิ่งที่ภูมิกับโจ้อาจจะได้นะ
ผมใช้ว่าอาจจะได้คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสองล้าน

คือรางวัลนำจับบวกกับค่าสายข่าว
ทั้งสองส่วนนี้คิดเป็นเงินเก้าแสนบาท
หักทุนไปสี่แสนเท่ากับ
ถ้าใครทำเรื่องแบบนี้กำไรห้าแสน

หากคำนวณจาก เก้าแสน คูณกับรถที่จับมาได้ สามร้อยหกสิบแปด คัน

โอ้โห ล่าสุดนายพัชระอนันตสินนะครับ
ธิบดีกรมศุลกากรสั่งการให้เจ้าหน้าที่
เร่งตรวจสอบการนำเข้ารถยนต์ดังกล่าวว่าถูกต้องหรือเปล่า
แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการในกับผู้ที่ถูกจับหรือเปล่า
แล้วก็ผู้ที่มาประมูลรถไปเนี่ยเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
ที่มาประมูลไปในราคาถูกแล้วเอาไปขายต่อนะฮะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้จะต้องให้ได้ความชัดเจนภายในเจ็ดวัน
ดูสิครับถ้ามันมีกระบวนการนี้จริงถ้านะ
ถ้ามันมีกระบวนการนี้จริง โอ้โห คนนะ ถ้ามันคิดจะทำนะ แม่ ฮะ แต่
แต่หลายคนก็มองเพิ่มเติมว่าอาชีพตำรวจหรือเงินเดือนตำรวจ
ที่หลัก สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วมีเงินซื้อรถมากขนาดนี้ ค่ะ